ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่เราเล่ากันไปนะคะว่าเหตุการณ์บนรถเมษาย สองศูนย์ห้า
กระเป๋ารถเมย์ผู้หญิงเดินไปเก็บเงินผู้โดยสารที่นั่งอยู่หลังสุดแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้โดยสารไม่พอใจอะไรขึ้นมา
โวยวายเดินตามมาด่าเธอจนถึงหน้ารถแล้วก็ถึงขั้นอันนี้คือเป็นจังหวะที่เนี่ยเขาพยายามจะลุก
ขึ้นไปมีเรื่องกับกระเป๋ารถเมย์นะคะแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยเข้าไปช่วยห้าม
แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีลงไป ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราเนี่ย
ตามต่อให้ลงพื้นที่ที่อู่คลองเตยไปพูดคุยกับกระเป๋ารถเมย์เลย

บอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งคืนวันที่หกสิงหาคม
รถเนี่ยออกจากอู่ได้เพียงแค่ป้ายเดียวเท่านั้นก็เกิดเรื่องเลย

เขาก็คว่ำมือที่เหรียญอยู่ในมือทิ้งแค่

ก็คืออย่างนี้เลยค่ะ
เขาก็พูดว่าแบบกูให้มึงแล้วอะมึงไม่เก็บกูเองอะไรอย่างนี้
กูยื่นให้มึงแล้วมึงไม่เก็บกูเองอะไรอย่างนี้
หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่เงินที่มันหล่นไปแล้วไม่เป็นไร
พี่จะลงไหนพี่ก็กดกิ่งบอกแล้วกันอะไรอย่างนี้
แต่เราเหมือนกับว่าเขาก่อกวนแล้ว
พี่โดยสารคนข้างท่านก็เลยบอกว่า
พี่ก็พูดกับพนักงานเขาดีบอกเขาดีก็ได้อะไรอย่างนี้
ทำไมทำไมอย่างนี้ค่ะเหมือนประมาณอย่างนี้ค่ะ
คนนั้นเขาก็กลัวที่จะมาทำร้ายร่างกาย
เหมือนเขาจะเดินออกมาด้วยมาทำ
กลัวเขาจะมาทำร้ายร่างกายพนักงานที่
ค่ะพี่ค่ะพี่เขาก็เลยแบบเหมือนกั้นกั้นไว้ว่าไม่

เขาก็เลยตุ๊บตับกันเลย

นายชายาประเสริฐสังวัยสี่สิบห้าปี
พลเมืองดีที่เข้าไปห้ามจนโดนเจ็บตัวเองนั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นน่ะคือเขาเห็นว่ากระเป๋ารถเมย์เป็นผู้หญิงไง
แล้วพฤติกรรมของอีกฝ่ายก็ดูไม่ค่อยปลอดภัย
และรับไม่ได้ด้วยที่ผู้ชายคนนั้นน่ะ
จ่ายเงินให้กับกระเป๋ารถเมย์ด้วยการเทเหรียญลงพื้น
ก็เลยพยายามจะช่วย
ไปฟังเสียงพลเมืองดีเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ ขึ้นมาก็ฟังธรรมะของหลวง ไอ้พระอาจารย์สมปอง ครับ แล้วทีนี้ เจอก็เลย ครับ จังหวะนั้นพอดีเขาเถียงกันพอดี จังหวะที่เขาคว่ำมา มันก็เหรียญมันก็กระเด็นมาโดนเขาเอ้าทำไมผู้ชายคนนี้ทำอย่างเงี้ย น้องเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเขามาเก็บดีๆผมบอกเอาพี่ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ยพี่พี่เป็นผู้ชายน้องเขา
มาเก็บตังค์ดีทำไมพี่ไม่ยื่นให้ดีเอาแล้วมึงยุ่งอะไร ครับ

จังหวะที่เขาแทงมาผมก็ปัดออกก่อนรอบแรกเขาจะแทงท้องที่ท้อง

ซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจโทสมนึกหานทองสุขศรี
ผู้กำกับการสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆบอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์ที่ผู้ก่อเหตุทิ้งเอาไว้แล้ว
จะตรวจสอบให้ว่าคนร้ายเป็นใครมาจากไหนและหลบหนีโดยใช้เส้นทางอะไร
สอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ครบหมดแล้วด้วย
คาดว่าจับตัวคนร้ายได้ไม่ยากแน่นอนค่ะ